ไปดูบรรยากาศตามสถานที่ต่างในช่วงใกล้ออกสลาก

มาตามนัดนะครับแม่ตะเคียนสายแก้ว
แฝงร่างดีเจจ๊ะจ๋าให้เลขเด็ดนะครับ

เอาอีกแล้วนะฮะก็เนี่ยครับ
แม่ตะเคียนทรายแก้วนะฮะที่วัดใหม่โคกมรุม
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ
ก็ได้มาแฝงร่างดีเจจ๊ะจ๋าหรือว่านางวันนางามจริง
อายุห้าสิบห้าปีขณะรำถวายรับขวัญ
พิธีอันเชิญต้นตะเคียนสู่วัดใหม่โคกมาบรุม
ที่เป็นการรวมแม่ตะเคียนสามสิบแปดต้น
แล้วก็มีพระอาทิตย์ทรงกฎเกิดขึ้นด้วยนะฮะ
ระหว่างพิธีรับขวัญนะครับจู่หญิงสาวเสื้อแดงคนหนึ่ง
ก็เกิดอาการคล้ายมีองค์ลงเหมือนกัน
พูดเป็นภาษาแปลก
วงปีภาษมอนก็บันเลงเพลงภาระตะ
ทำให้มีการร่ายรำกันโอ้
ทั้งดีเจจ๊ะจ๋าทั้งสาวเสื้อแดงอะไรนะฮะ
หลังจากนั้นก็วิญญาณน่าจะออกจากร่างนี่
ก็รำกันไปดูบรรยากาศนะฮะ
คนที่ผู้หญิงที่ใส่เสื้อแดงแล้วก็มารำ
ก็คือนางทัศมาพรคุบพงศ์อายุ
ปีมาจากอำเภอบางปะหันต์จังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
ก็เธอบอกว่าได้มากราบไหว้แม่ตะเคียนทรายทอง

หลังงวดที่ผ่านมาได้โชคได้ลาบนะครับ
สลากินแบ่งรัฐบาลกว่าสิบคู่
ก็เลยมารำถวายแม่สายทองและแม่สายแก้ว
ก่อนที่จะมีเหมือน
วิญญาณ สิง ร่างเธอนะ ฮะ แฝงร่างสิง ร่าง เอออ่า

ชาวบ้านเขาไปดูต้นยางนาคุณผู้ชม
เป็นต้นยางนาขนาดสองคนโอบอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้เลยนะคะ
ซึ่งนางบุญล้อมงาสารเจ้าของที่เขาเล่าให้ฟัง
บอกว่าตั้งใจจะตัดต้นยางนาจะใช้พื้นที่
ก็เอาเลื่อยไปตัดตัดอยู่สองวันยังไม่ขาดสักที
ก็เลยจ้างรถแบ็คโฮลไปดันให้ล้ม
แล้วก็ตัดส่วนปลายออกเพื่อที่จะเอาไปขายนะคะ
แล้วทีนี้วันต่อมาเนี่ยปรากฏว่าจะไปตัดส่วนที่เหลือออก
พบว่าต้นไม้ที่มันล้มลงมันดีดตัวขึ้นมายืนต้นได้เหมือนเดิม
ยังไงก็แปลกใจมากเลยค่ะ
ทำพิธีขอขมามีร่างทรงมาดู
ร่างทรงก็บอกด้วยนะบอกว่าต้นใต้ต้นยางนาเนี่ย
ลึกลงไปห้าเมตรจะมีต้นตะเคียนอยู่
มีเจ้าแม่ทิพย์เกษรอาศัยอยู่ในต้นนี้
ทีนี้พอชาวบ้านที่รู้ข่าวเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม
มากันเต็มเลยคือมากันหลายแบบนะ
พวงมาลัยด้วยผ้าสามสีด้วยทูบด้วย
ขนาดพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายลอตเตอรี่
ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยเนี่ยตั้งแผงเลยค่ะ
ขายกันแบบนี้เลยอุ้ยเรียงเป็นหน้ากระดานเลยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็ไหนมา๑ได้ถึง๒
ก็คือซื้อลอตเตอรี่กันไปด้วยนะคะ ครับ